เราเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กที่รองรับ
ช่วยให้พรรคฝ่ายประชาธิปไตยสามารถเดินหน้าไปได้
แต่ยังไงก็ตามต้องยอมรับว่าการเมืองเป็นเรื่องที่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ในแปดพรรคได้คุยหนทางต่างๆว่าอะไรจะเกิดขึ้นและจะแก้ปัญหายังไง
อันนั้นก็คงต้องมีการคุยแต่ขณะนี้ยังไม่ได้มีการคุยกันสิ่งเหล่านี้
ที่ผ่านมาเราคุยกันแต่ว่าเราจะเดินหน้ากางเกงกันยังไง
หาทางแก้ข้ออ่อนต่างให้มันเกิดขึ้น
นี่คงเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ที่ก็คงสำคัญที่แปดพักจะต้องเริ่มคุยกัน
เพราะฉะนั้นหลังจากที่โปรดเกล้าแล้วซึ่งคาดว่าจะเป็นวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยนะครับ
ก็คงต้องคุยกันทุกเรื่องว่าเดินหน้าให้เต็มที่เนี่ยจะทำอะไรกันได้บ้าง
แล้วถ้าสมมุติมันมีอุบัติเหตุอย่างไร เราจะทำไงกันได้บ้างนะครับ
แล้วก็ถ้าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราสำคัญที่สุดก็คือการโหวตครั้งแรก
มันจะมีตัวเลขให้เราได้เห็นหมดเลยแล้วก็จะเห็นสมการว่า
การเมืองจะมันจะแก้ปัญหาต่างได้ยังไงบ้างตรงนั้นเป็นตัวเลขสำคัญ
ที่พักร่วมแปดพักจะต้องเอามาดูแล้วก็มาตัดสินใจกัน
ถ้าเราดูแล้วเรายังมีโอกาสมีหนทางไม่ยากลำบาก
เราก็ต้องดันสุดตัวยังไงก็ต้องเอาคุณพิธาเป็นนายกให้ได้
ก็ต้องเดินเดินจนกว่าเราจะเห็นว่าตัวเลขอย่างนี้มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้
กับเงื่อนไขที่บอกว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เนี่ย
ก็ต้องเอาสิ่งที่เป็นต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้มาคิดกันให้มากขึ้นว่า
แล้วมันจะเป็นยังไงเรายอมรับกันได้มากแค่ไหน
แล้วจะเอาใครมาร่วมหรือจะดึงใครมาเพิ่มอะไรอย่างนี้เป็นต้น
คือหลังจากโปรดเก้าประธานสภาเรียบร้อยอย่างเป็นทางการเนี่ย

ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่มันพร้อมจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างในวันโหวตเลือกนายก
แม้กระทั่งถ้าเกิดมีคนเสนอโหวตแข่งแล้วเกิดเขาได้ไปทำยังไง

ผมผมคิดว่าครั้งแรกที่คุยกันก็ต้องคุยว่า
อะไรจะทำให้คุณพิธาได้เป็นนายกบ้างแล้วเดิน อ่า
จนกระทั่งมันเกิดเหตุการณ์ถึงจะมาคุยว่า
ถ้าอย่างนั้นจะแก้ปัญหาได้ยังไง

ถ้าไปคิดก่อนเนี่ยมันมัวแต่ไปคิดทางแก้ไม่ได้คิดทางบวก

เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือเดินหน้าทุกแปดพรรค
ช่วยกันทำยังไงก็ได้ให้คุณพิธาเป็นนายก

ตัวเลขมันจะเป็นคนบอกว่าทุกฝ่ายควรจะคิดยังไง
ถ้าไม่ต้องใช้คำว่าถ้า เอาแบบความเป็นจริงเลยนะคุณภูมิธรรม ครับ ครับ
คุณเสรีสุวรรณภานนท์คุณสมชายแสวงการ
ในสองร้อยห้าสิบสวออกมาให้สัมภาษณ์วันนั้น
บอกถ้าคุณพิทาจะเป็นนายกมันก็ไม่ยากหรอก
ก็ประกาศต่อสาธารณะไปเลยสิพักก้าวไกล
ว่าไม่ทำแล้วเรื่องแก้ไขเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ตรงนี้ เพื่อไทยจะลองไปคุยกับก้าวไกลว่า
คือก้าวไกลเขาแสดงท่าทีว่าเขาเขาคงจะเดินหน้า
หมายถึงว่าเขาคงอาจจะไม่ได้ลดหย่อนอะไรตรงนั้นเนี่ย
แต่ว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เพื่อไทยอาจจะเอาไปพูดเอาไปคุยอะไรไหมฮะ

คือประเด็นที่เสนอมามันชัดเจนอยู่แล้วในตัวนะครับ
ไม่ต้องอธิบาย เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของคณะก้าวไกล
ของของพรรคก้าวไกลกับคุณพิธาต้องไปคุยกันว่า
ข้อเสนอนี้เขารับได้หรือไม่ได้
ถ้าเขาบอกว่าเขารับได้ก็มันก็ง่ายขึ้น
แต่เขาบอกว่ายังรับไม่ได้ยังรับไม่ได้เราก็ต้องมาหาหนทาง
เพราะว่าผมว่าดุลพินิษฐ์เราเคารพในพักก้าวไกลว่าเขาต้องเป็นคนพิจารณา
เพราะเขาเสนอต่อพักเก้าไกลโดยตรงไม่ได้เสนอต่อเรา
เราทั้งเจ็ดพักจะไม่เป็นแรงกดดัน
ที่ไปทำให้พักเก้าไกรมีความยากลำบาก
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าก็พรรคก้าวไกลต้องใช้วิพิจารณา

ซึ่งเราก็เคารพกระบวนการและการคิดของเขา
เพราะฉะนั้นพอชัดเจนว่าเขาเขายอมก็จบ
ถ้าเขายังไม่ยอมเราก็ต้องมาช่วยกันคิดต่อว่า
จะทำไงให้เป้าหมายเราบรรลุเป้าได้ได้ อ่า
นั่นคือการตัดสินใจแน่นอนของพรรคก้าวไกลเขา
ทีนี้ในส่วนเพื่อไทยอันนี้ก็ไม่ท่านะฮะ ไม่ท่า
เพราะมีคนบอกชัดเจน หนึ่งในสองร้อยห้าสิบสวสวกิติศักดิ์ บอก
คุณพิธาเนี่ยยังไงก็โหวตไม่ผ่านไม่ได้เป็นนายกหรอก
แต่ถ้าคุณอุ้งอิ๊งคุณเศรษฐา
แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย อันนี้มีโอกาส
สวไม่ติดขัด แต่ เพื่อไทยต้องไปสลัดก้าวไกลออกจาก ครับ
สมการการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลก่อน
อันนี้ถามถามเพื่อไทย ว่าเพื่อไทยเจอแบบนี้จะทำไง ถามเพื่อไทยเลยอ่า
เกิดครั้งที่สองครั้งที่สามก็ไม่ผ่านแล้วคุยกันแล้วว่าอะ
ถึงคิวคุณอุ้งอิงคุณเศรษฐาแล้วนะ
แต่สวกิติศักดิ์บอก ต่อให้คุณเศรษฐาคุณอุ้งอิงก็ไม่ผ่าน
ถ้ายังมีก้าวไกลอยู่ในพักร่วมรัฐบาลเพื่อไทยทำยังไง
เพื่อไทยวันนี้เรายังยึดมั่นในเจตจำนงที่ชัดเจนนะครับว่า
เรามุ่งมั่นที่จะให้พรรคแกนนำเป็นพรรคที่จัดตั้งรัฐบาลนะครับ
และเราก็ยังมุ่งมั่นที่จะให้คุณ คุณพิธา เป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเสนอเงื่อนไขอย่างนี้เนี่ย
ยังไม่มีผลอะไรที่จะมาเปลี่ยนแปลงเจตจำนงของเรานะครับ
ผมคิดว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรหรือจะตัดสินใจอย่างไรเนี่ย
เป็นเรื่องที่แปดภาคควรต้องหารือกันแล้วก็ทำข้อสรุปมาได้
นั่นเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าการที่เราจับกันแน่นแล้วก็จะเดินไปข้างหน้าเนี่ย

แต่จะทำได้ไม่ได้ก็เป็นเรื่องที่แปดพรรคต้องพิจารณากันนะครับ
ผมยังไม่อยากไปไกลถึงขนาดนั้นผมคิดว่าวันนี้ทั้งหมดเนี่ย
เท่าที่เราดูจริงๆพรรคก้าวไกลก็มีเรื่องที่เราน่าเคารพเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีพลัง
อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงและมีความมุ่งมั่นมากนะครับ
เพียงแต่ว่าประสบการณ์ของพรรคพี่ๆทั้งหลายที่เคยมีมาก่อนเนี่ย
ก็อาจจะต้องมาแชร์กันแล้วก็คุยกันว่าการเมืองต่างเนี่ย
แต่การเมืองเป็นเรื่องที่ทำให้ความความเชื่อเป็นความจริงนะครับ
เพราะฉะนั้นการเมืองมีพลังในการที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คิดว่ามันยากลำบากให้เป็นจริงได้
เพราะฉะนั้นเราต้องเคารพอย่างนี้นะครับเชื่อมั่นอย่างนี้แล้วก็ช่วยกันคิดว่าจะไปได้ไหม
กว่าจะรู้สึกว่าไปไม่ได้เราถึงจะมาตัดสินใจอีกทีหนึ่ง
พรรคพรรคเพื่อไทยเนี่ยเรา เราไม่ได้อยากเป็นตัวที่คิดว่าเรา พยายามที่จะแยกตัวออกเสมอเนี่ย
เราไม่ใช่วันนี้เราเรายืนยันครับคุณเศรษฐายืนยันคุณแพทองธารยืนยันว่า
ไม่มีสมการนี้เราคิดอย่างเดียวว่าจะให้พรรคก้าวไกลบรรลุผล
เพราะฉะนั้นเรามุ่งมั่นในการเดินเจตนารมณ์นี้ชัดเจน
แล้วถ้าสถานการณ์เกิดขึ้นอย่างไรนะ รอให้สถานการณ์เกิดแล้วเราค่อยคิด ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครั